นี่นี่คนปวด นี่ฮะ ไม่ใส่หน้ากากอนามัยใช่ไหม
นายกอบต วังชะโอนที่อำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชร
นายประดิษฐ์คุณาเมือง แต่ไม้เราเล็กกว่าเยอะค่ะ
อันนี้กวดในเชิงสัญลักษณ์ ใช่ค่ะตีเบา
เป็นเชิงสัญลักษณ์ว่า อย่าฝ่าฝืนมาตรการที่เขากำหนดนะ
ต้องใส่นะทำไมไม่ใส่ล่ะไม่งั้นเดี๋ยวไปแพร่เชื้อให้คนอื่น
ท่านดูหน่อยนะฮะ
ไม่ว่าอยู่ช่วงนี้ช่วงอันตรายรู้ไหม
ทำไมไม่ใส่ครับ ผิดไหม ต้องทำเป็นแบบนักเรียนแล้วเนาะ ผิดครับ ครับ
นายกจะทำโทษตีแล้วก็เตือนแล้วก็ให้ของ เอ้าทำโทษ ทำโทษนะ อืม
แต่น่ารักแล้วก็แจกหน้ากากอนามัยไงใช่
บางคนเขาก็ไม่มีจริงใช่ไหมก็แจกไปเอาไปใส่นะ
ทีหลังก็ใส่ล้างมงล้างมือให้เรียบร้อย นี่ค่ะ
แต่บางคนมีแต่ไม่ใส่ก็มีค่ะใช่ไหมก็ต้องให้ความร่วมมือกันอะอืมอ่า
ก็เป็นมาตรการทางสังคมนะฮะที่ขอความร่วมมือกันนะครับ อ่า นะคะ